คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์เสียความรู้สึกฮะ
เพราะเธอสั่งอาหารง่ายพื้นเลย

ร้านอาหารตามสั่งย่านรังสิต
ในราคาห้าสิบบาทแต่คุณดู
มี ข้าว มีกะเพรามีพริก มีแต่ใบกะเพราอะ

แล้วก็ถั่วฝักยาวใช่ไหมคะ เออนะฮะ
นี่กลายเป็นกระเพรา เศษหมูสับ

หมูที่สั่งไปเนี่ยมันมีนิดเดียวจริงนะฮะ
เป็นผู้หญิงนะฮะก็โพสต์ข้อความลงในกลุ่มข่าวรังสิต
ถึงชาวรังสิตตัดเพาะผิดหวัง
เสียความรู้สึกจากการสั่งเมนูง่ายก็คือกระเพราหมูสับใส่กล่อง

แหมพอเปิดกล่องมาเท่านั้นแหละ
ไหนล่ะหมูหรือว่าหมูมันตายแล้วเลยมีแต่วิญญาณ
บอกไม่คุ้มกับราคาที่จ่ายไปเลยนะฮะ
โดยเธอบอกว่าเสียความรู้สึกมากค่ะ
สั่งข้าวกระเพราหมูสับหนึ่งกล่อง
มีไข่ดาวด้วยกล่องละห้าสิบบาท
เปิดมาอย่างที่เห็นไม่มีหมูสับเลยแย่มากเลยค่ะ

ครั้งแรกที่ซื้อก็ครั้งเดียวพอแล้วค่ะ

แต่ไม่ทันได้เห็นตอนที่เขาตักใส่กล่องค่ะ
มาเปิดดูที่บ้านก็เป็นแบบนี้แหละค่ะเนี่ย

สงสัยช่วงนี้หมูมันแพงอย่าคิดมากเลย

ไม่ได้ค่ะ บางคนก็ ตำหนิติเตียน
คนขายแหละบอกไม่มีจัญญาบันเลย
ขายแบบนี้เอาเปรียบลูกค้าจริงนะฮะ
ฝากบอกไปหน่อยนะฮะจะขายของเอาเงินไปสร้างคอนโดหรือยังไง

ขอให้นึกถึงความรู้สึกของลูกค้าบ้าง
บางคนมาแซวเอ๊ะหรือว่าตอนคุณสั่งคุณสั่งข้าวผัดกะเพรา

ก็เลยไม่มีหมู ก็เลยได้แต่กะเพรา ใช่ไหม เออก็
เขาบอกใช่ไหมคะคนที่สั่งเขายืนยันว่ากะเพราหมูสับ
เออแต่บางคนบอกไปร้องเลยร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้ตรวจสอบนะฮะ
เผื่อว่ามีหน่วยงานเขาได้ไปตรวจสอบที่ร้านเลยว่าทำไมจำหน่ายแบบนี้
คือพยายามคิดแล้วก็หาเหตุผลคิดบวกนะคะ
หรือว่าแม่ค้าลืมใส่หมู
มันจะลืมได้ไงฮะคุณผัดแต่กะเพราเปล่าเป็นไปไม่ได้